สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะเมฆของเราจะไม่ได้เห็นแล้ว
ท้องฟ้าจะไร้เงาเมฆและจะมีความร้อนเข้ามาปกคลุมแทนที่นะคะ
ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้ก่อนหน้านี้ก็จะอ่อนกำลังลงนะคะ
ทำให้อาจจะมีอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบสอง องศา

ภาคเหนือและภาคอีสานเกษตรกรนะคะต้องระวังอากาศแห้งและร้อนจัดค่ะ
ระวังการเกิดอัคคีภัยไฟป่า
เช่นเดียวกับภาคใต้อ่าวไทยและอันดามัน
อากาศร้อนและแห้งมีฝนฟ้าขนองบางแห่งนะคะ
อย่าลืมเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจนสำหรับสัตว์น้ำกันด้วยนะคะ
และระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนผลไม้นะคะ
ในขณะที่ประเทศไทยหลายพื้นที่มีอากาศแห้งนะคะ
ประสบกับภัยแรงในแต่ที่ประเทศนิวซีแลนด์

โดยพบว่าเขื่อนในเมืองโอ๊คแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์
มีน้ำเติมขึ้นมาเพียงไม่ถึงครึ่งเขื่อนนะคะ

และฝนที่ตกลงมาก็ไม่สามารถเติมน้ำได้ด้วย
คาดว่าหลังจากนี้ถ้านิวซีแลนด์ยังประสบภัยแล้งต่อไปอีก
จะต้องประกาศจำกัดการใช้น้ำของประชาชนค่ะ
ส่วนที่ประเทศไทยของเราอากาศยังร้อนนะคะ

รักษาสุขภาพให้ดีนะคะปลอดภัยจากโรคด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ

ร้อนแบบนี้ประหยัดไฟกันด้วยนะคะลองหาวิธีประหยัดไฟดู
แล้วก็ที่สำคัญเวลาจะต้องออกแดดเนี่ยก็อาจจะต้องใช้พวกครีมกันแดด
หรือว่าทำยังไงให้ตัวเองไม่เกิดลมแดดอะไรแบบนี้
ต้องป้องกันตัวเองด้วยแต่ว่าอยู่บ้านมากนี่ค่ะ
ไฟก็คงจะหนักหนาสาหัสอยู่นะคะ